ทุกผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอต้องการร้องขอความเป็นธรรมและความช่วยเหลือ
บอกว่าถูกตำรวจปศบุกเข้าจับกลุ่มตัวที่คอนโดแห่งหนึ่ง
แล้วยัดข้อหาเรื่องยาเสพติดให้รีดเงินอีกห้าแสนกว่า
ยึดทรัพย์สินของกลางไปด้วย ตัวเธอเนี่ย ติดคุกไปปีกว่านะฮะ
สุดท้ายศาลยกฟ้องว่าเธอไม่ผิด แต่ทรัพย์สินทั้งหมดที่ชุดจับกลุ่มวันนั้นเอาไปอะ
คือยังไม่ได้คืนเลยนะฮะ ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวขอตำรวจอีกทีนึงลูกอะอยู่ข้างในรอ

ในรถตำรวจ อยู่หนูอยู่ข้างในรอลูก อืม อืม
มือนี้อะ อืม อะชี้ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ยาเสพติดเป็นของใคร ของชน ของวุ่นค่ะ
ชื่ออ้น นี่ตอนตอนนี้เจอในห้องไหน เจอห้องหนูใช่ไหมยาไอยาไอเป็นของหนูนะ เออไม่ใช่แล้วอยู่ในห้องนี้ไหมเจอในห้องนี้นะโอเคเสพไหมเราเสพไหม โอเค โอเคแล้ว ชื่ออะไรชื่อจริง ไม่ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ สัญญาสัญญา
นี่ฮะท่านผู้ชมครับ คือหญิงสาวเจ้าของคลิปที่เป็นผู้เสียหายเนี่ย
บอกว่าตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติด วันที่เกิดเหตุนะ บุกเข้ามาในคอนโดของเธอ
แล้วบังคับให้ยอมรับว่าปืนกับยาไอซ์ เป็นของอดีตสามีของเธอ
แล้วตำรวจเนี่ยเอามายัดเยียดให้ว่า ถูกจับกลุ่มแล้วก็เจอในห้องพักห้องนี้
อ้างว่าตรวจพบในห้องของเธอนะ คือระหว่างนั้นเนี่ยเขาบอก ให้บอกว่าเจอเจอไปเถอะ
จะได้แลกกับอิสรภาพ แล้วตำรวจก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้
แล้วมันก็มีคลิปเนี้ยหลุดออกมาด้วย มีกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงนะครับ
เห็นตำรวจกำลังพาผู้เสียหายลงมาจากคอนโด นี่นะฮะ รวมทั้งขับรถยนต์ของเธอ
มากันทั้งหมดสิบนายนะครับตำรวจปราบปรามยาเสพติดตำรวจปศ.
แล้วก็ยังเอาทรัพย์สินของเธอเนี่ยทั้งเงินสดทรัพย์สินต่างไปอีก
มูลค่ารวมแล้วก็นับล้านบาท นี่ฮะรถก็เอาไป
ทางฝั่งของผู้เสียหายชื่อคุณเข้าฟ่างนะครับอายุสามสิบเก้าปีเล่าเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือสิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสี่นะฮะ ตอนนั้นเธอนอนอยู่ในห้องในคอนโดอยู่กับลูก
อยู่มีเสียงเคาะประตูห้อง เธอก็ไปส่องดูที่ตาแมวของประตู
ก็เห็นอดีตสามีที่ชื่ออ้นอยู่ในสภาพถูกทำร้ายร่างกายอยู่ด้วย
เธอก็เปิดประตูให้ จากนั้นมีชายชะกันห้าหกคนบุกเข้ามาในห้อง
รื้อค้นข้าวของแล้วบอกว่านี่คือตำรวจปราบรามยาเสพติด
มาค้นหายาเสพติด แล้วก็เรียกตัวอ้นอดีตสามีเข้ามาซ้อมในห้องอีก
ซ้อมจนเลือดอาบ นะจนต้องยกมือไหว้ขอกันบอกขอให้หยุดเถอะหยุดเถอะ
จากนั้นกลุ่มตำรวจกลุ่มนี้ก็พาเธอค้นห้องพัก
แล้วบังคับให้ยอมรับว่าปืนกับยาไอซ์ที่อยู่ในกล่อง
ที่เขาบอกว่าค้นเจอในห้องเธอเนี่ยบังคับให้เธอสารภาพว่าคือของที่อยู่ในห้องเธอ
บอกว่าถ้าเกิดยอมรับสารภาพตามที่เขาบอกเนี่ย
จะได้รับอิสรภาพสำหรับตัวเธอแล้วก็ลูก
เบื้องต้นในวันนั้นนะฮะสิบเจ็ดมิถุนายนปีหกสี่
ฟ่างบอกว่าตำรวจเนี่ยยึดทรัพย์สินต่างของเธอไปนะ
มีทองคำน้ำหนักรวมยี่สิบบาทนะครับมีเงินสดอีกสี่หมื่นบาท
พอไปถึงอดีตสามีก็คืออ้นถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลัง
เอาถุงดำคลุมหัวแล้วถูกรุมทำร้าย
ส่วนตัวเธอเนี่ยเข้าฟ่างเนี่ยบอกว่าเธอถูกตำรวจรีดเงินอีกห้าแสน
แล้วให้โอนลอยรถสองคันให้ด้วยเพื่อแลกกับการปล่อยตัว
แต่เธอบอกเธอขอยืนยันว่ายาเสพติดไม่ใช่ของเธอ
จากนั้นเธอถูกนำตัวส่งสพเมืองพัทยานะฮะ
ในใบลงบันทึกการจับกลุ่มบอกว่า มีการเสพยาเสพติด
เธอก็ร้องขอให้ตรวจสารเสพติดในร่างกาย แต่ก็ตรวจไม่พบ
ตำรวจสพเมืองพัทยาบอกว่าเอางี้ดีกว่า
เคลียร์จบเลยสองแสนห้าแต่เธอยืนยันว่าเธอไม่จ่าย
เธอจะขอประกันตัวสู้คดี ไอ้ที่บอกว่าให้ยอมรับไปเถอะ
ว่าปืนว่ายาไอซ์อะไรที่เจอหรือว่าเสพยาเสพติดด้วยเนี่ย
แลกกับอิสรภาพของตัวเธอจะได้ดูแลลูก เธอบอกเธอไม่ยอม ค่ะ
ก็ตรวจร่างกายแล้วเธอก็ไม่ได้เสพสารเสพติด
เธอขอประกันตัวสู้คดี ต่อมาสิบเก้ามิถุนายนนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ เธอบอกเธอถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันทีนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเจ็ดมิถุนายนหกสี่นะสิบเก้ามิถุนายน
ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับ ติดคุกอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ปีกับสิบวันนะฮะเธอขอประกันตัวในช่วงการคุมขัง
ฝากขังระหว่างดำเนินคดีเนี่ยขอประกันตัวไปยี่สิบเอ็ดครั้ง
ไม่เป็นผลเลย อาจจะเป็นเพราะว่าคดีมันแรงเรื่องของยาเสพติด
จนยี่สิบเก้ามิถุนายนหกห้า ศาลจังหวัดพัทยา
พิพากษายกฟ้องเธอทุกข้อหานะฮะ แต่ พอออกจากเรือนจำมาเนี่ย
คำถามก็คือ ทรัพย์สินทั้งหมด ที่ตำรวจชุดนั้นยึดของเธอไปอะ
มันอยู่ไหน ทองคำเงินสด รถสองคัน เงินที่รีดไปต่างๆอีก
มันอยู่ไหนมูลค่าเป็นล้าน นอกจากนี้ยังพบว่าเจ้าหน้าที่ชุดนี้

ไปก่อเหตุอุ้มผู้หญิงคนหนึ่งไปขังไว้ในกรงสุนัข
แล้วรีดเงินซึ่งเธอบอกว่ามันเคยเป็นข่าวดังมาแล้ว
นี่นะฮะ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดที่ไปจับกลุ่มคุณข้าวฟ่างเนี่ย
ถูกจับกลุ่มไปสิบคนแล้วนะครับแต่ยังเหลืออีกนะฮะ
คุณข้าวฟ่างบอกยังเหลืออีกเธอต้องการให้จับให้หมดนะฮะ
ขอให้ดำเนินคดีกับตำรวจทุกนายที่มาก่อเหตุกับเธอ
เราก็เลยตกใจเรารีบเปิดประตูพอเราเปิดประตูเข้าไปก็มีชายชะกันประมาณห้าหกคน
กูกันเข้ามาในห้องแล้วก็เข้าไปลื้อค้นในห้องเรา
เสร็จปุ๊บเราก็เลยเดินตามมามาถามเขาว่าพวกพี่เป็นใครพวกพี่เข้ามาในห้องเราได้ยังไง
มีผู้ชายคนหนึ่งตอบมาว่าพวกพี่เป็นเจ้าหน้าที่ปปศมาตรวจค้นหายาเสพติด
ตอนนั้นเขาบอกว่าถ้าอยากกลับมาหาลูกก็ให้บอกว่าปืนกับยาเป็นของไอ้อ้น

ส่วนตัวของอ้นนะฮะอดีตสามีของคุณข้าวฟ่างนะครับ
บอกว่าจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือตัวอ้นเนี่ยมีเพื่อนชี้เป้าให้ตำรวจมาจับตัว
ทีนี้ตำรวจเนี่ยบังคับให้อ้นเนี่ยพามาหาอดีตภรรยาคือข้าวฟ่าง
เพราะตำรวจรู้ว่าเข้าฟ่างเนี่ยมีเงิน
เนื่องจากพอเลิกกันไปเธอมีสามีใหม่เนี่ยมีสามีเป็นชาวต่างชาติ
เขาบอกเห็นไหมฮะตอนที่มาที่คอนโดเนี่ย

เอาเท้าแบบเตะเตะเคลียร์ ค่ะ
เพื่อจะให้บอกว่าเข้าฟ่างเนี่ยอยู่ห้องไหนอะไรยังไง
แล้วก็ให้พาขึ้นไป นี่ฮะ คือพอพาขึ้นไปแล้วก็พยายามจะให้เข้าฟ่างเนี่ย
ถูกถุงดำเนี่ยคลุมหัวรุมกระทืบอีกนะฮะ
อ้นบอกในส่วนของอ้นที่โดนนะฮะ
แล้วสุดท้ายสพเมืองพัทยา มาเรียกเงินอีกสองแสนห้าให้จบคดี
ต้องไปยืมเงินคนอื่นมาหกหมื่นห้าเพื่อเอามาจ่ายให้
สุดท้ายตัวของอ้นเนี่ยที่เขาไปหามาได้หกหมื่นห้าเนี่ย
เขาก็ถูกปล่อยตัวออกมาแต่ตัวอดีตภรรยาเขาเนี่ย
เขาไม่ยอมเขาขอสู้คดี ก็ถูกส่งดำเนินคดี
ถูกคุมตัวที่เรือนจำระหว่างดำเนินคดี
จนหนึ่งปีกับสิบวันสารพิพากษาว่ายกฟ้อง
แล้วก็ถามว่านี่ปืนมึงใช่ไหมตอนนั้นคือเขาบันทึกคลิปไว้ด้วยพี่แต่ว่าเขาอะไม่ได้ส่งเข้ามาเขาเขาเขายึดโทรศัพท์มือถือพวกเราไปทั้งหมดครับผมแล้วก็ทำร้ายผมผมบอกว่ามันไม่ใช่ของผมก็
ทุบทำร้ายผมเลือดเต็มห้องของฟางเลยครับวันนั้นแล้วก็หลังจากทุบทำร้ายเสร็จก็พาตัวผมลงมา ครับผมแล้วก็พาไปที่เซฟเฮาส์ก็ทำร้ายต่อครับครับทำร้ายให้บาดกลัวแล้วก็เพราะว่าเขารู้ว่า
ข้าวฟ่างมีเงินจากสามีชาวต่างชาติอะไรอย่างนี้ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตรเลขาธิการสถาบัน
เพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
บอกว่านี่คือกรณีตัวอย่างนะฮะที่มีผู้เสียหาย
ออกมาเป็นประจักษ์พยานและสารพิพากษายกฟ้อง
จึงออกมาพูดได้อย่างเต็มปากว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง
ตามหลักแล้วการจะเข้าตรวจค้นต้องมีหมายสารนะ
หรือต้องมีบัตรในการแสดงว่าคือตำรวจหน่วยไหนอะไรยังไง
อย่างตำรวจหน่วยนี้คือปศ ก็ต้องมีบัตรปศ ค่ะ
ก็เลยฝากให้ทบทวนเรื่องการออกบัตรนะฮะ
ในหนึ่งอำเภอเนี่ยควรมีแค่สองคนคือนายอำเภอกับภูมิกับการเท่านั้น
ไม่ใช่ออกให้โดยง่ายมันจะเป็นช่องว่างที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด
แล้วเหตุการณ์อย่างนี้มันจะเกิดขึ้นอีก
ได้ขึ้นมาอย่างนี้เป็นใช้ไม่ได้คนคนนั้นจะต้องขึ้นมาและเป็นผู้นำการปฏิบัติ คือทางผู้เสียหายก็ต้องการ แจ้งความร้องทุกข์นะฮะ
ตอนนี้ก็ไปร้องทุกข์ยังตำรวจสอบสวนกลางแล้วนะครับ
เพื่อที่จะได้ดำเนินการกับกลุ่มตำรวจที่มาก่อเหตุกับเธอให้ครบทุกนาย